เจ็ดปีก่อนก็โอ้โหยิงกันตายไป
น่ะ หมู่ห้า มันเก็บไม่ได้นะ ครับยังยัง
ทีนี้ถ้าขโมยมานี่มันรูดหมดเลย โอ้โห รูดหมดเลยอย่างนี้มันเอาหมดเลยนะครับ เอาหมด
เขียวๆมันก็เอานะ เอาเอาหมด กลัวจะยืมตังค์ไงนะ
ที่นักข่าวของเราเนี่ยนะลงไปสำรวจแผงขายมะนาวที่ตลาด
การค้ากำแพงเพชรที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะคะ
มะนาวตามแผงเนี่ยมันมีหลายไซส์แหละ
ชาวบ้านเขาก็มาซื้อกันพอดูราคาแล้วก็โอ้โหแพงมาก

ถ้าเกิดว่าไซส์ที่ย่อมลงมาหน่อยลูกละหกบาทแล้วก็ห้า
ท แต่ถ้าเกิดว่าเล็กๆเนี่ยนะลูกเล็กสุดเลยเนี่ย

เกษตรกรเขาจะเอาไปทิ้งไม่มีใครซื้อหรอกค่ะ
ลูกเล็กเนี่ยแต่ตอนนี้ทิ้งไม่ได้

ใช่ค่ะคุยกับแม่ค้านะ

หนูช่วงนี้มันหน้าแรง

แต่ป้าขายมะนาวมานะ
ปีนี้มันแพงสุดในรอบหลายปีเลย
อย่างตอนโควิดเนี่ยนะบางสวนต้องเก็บมะนาวไปแจกฟรีเลยนะหนู
ขายไม่ได้แต่ปีนี้ราคาดี
ดีเอาก็หวังแหละว่าไอ้สิ่งที่ลงทุนไปน่าจะได้ทุนคืนบ้าง
แล้วอย่างมะนาวที่แบบคันสดอะคุณ
ขวดนึงเขาขายขวดละ๑๒๐นะ
ถ้าเกิดปกติเขาขายขวดละ สามห้า สาม
แต่ตอนนี้ราคามันพุ่งขึ้นมามากเลยค่ะ เออทีนี้ปัญหาที่มันตามมา
คือพอมะนาวแพงคนก็มาขโมยไง
มาขโมยกันแบบกลางวันกลางคืนก็มีเจ้าของสวน
เขาบอกว่าช่วงที่เจ้าของสวนเก็บแล้วก็ขนออกไป
บางทีไม่ถึงสิบนาทีคนร้ายมาแล้ว
มาพร้อมกระสอบนะขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วมาเก็บมะนาวเอาไปหมดเลยค่ะรูดไป
ปลูกเองก็ไม่ได้ปลูกนะฮะเก็บผลเองก็ไม่ได้เก็บ

ใช่ค่ะอย่างกระสอบนึงเนี่ยขายได้สองพันกว่าก็มาขโมยไปนะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าที่ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล
เลยบอกว่าต้องพาชาวบ้านที่เขามีสวนมะนาว
ถือปืนมาด้วย แล้วมาอยู่ที่สวนเนี่ยเดินดูดูสิ ครับ
ภาพแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงเรามาถึงจุดนี้แล้วคุณผู้ชม

เฝ้าโจรไม่ให้มาขโมยมะนาวนะคะ
แล้วก็บอกว่าโอ๊ยบางสวนเนี่ยนะ
โดนขโมยจนแทบเจ้าของสวนไม่ได้ขายเลย
ขโมยไปเกลี้ยงเลยค่ะลองฟังหน่อยนะคะฟังผู้ใหญ่บ้านค่ะ

ก็รักบ้างเล็กน้อย แต่ก็ต้องเฝ้าเอาครับตอนนี้เฝ้า อืม

ครับ ถูกขโมย แล้วมีสวนที่ถูกขโมย
ข้างกันเนี่ยแทบจะไม่ได้เก็บเลยครับ
ทีนี้คุณผู้ชมดูเรื่องราคาของมะนาวที่ตลาดไทยวันนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าเป็นราคาขายส่งแบบกระสอบเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเป็นลูกแบบ สี่ร้อย ลูกต่อกระสอบก็ราคา สองพันสี่ร้อย ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ห้าร้อย ลูกต่อกระสอบเนี่ยราคาอยู่ที่ สองพัน
แต่ถ้าเกิดลูกเล็กลงมาหน่อย หกร้อย ลูกต่อกระสอบเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ
ทางด้านอธิบดีกรมการค้าภายในนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม
ก็คาดการณ์เอาไว้เลยค่ะว่าสถานการณ์น่าจะกลับสู่ภาวะปกติ
ช่วงไหนอยากรู้ราคามะนาวมันจะลงมาปกติ
จากที่แพงเนี่ยจะลงมาช่วงไหนคะท่าน
ท่านบอกว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคม

ก็น่าจะทำให้สถานการณ์ต่างดีขึ้นแล้วก็คลี่คลายลงด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบนะคุณผู้ชม
มะนาวที่เกษตรกรเขาขายได้ตอนปีหกสามเนี่ย
ราคามะนาวเฉลี่ยที่ขายได้อยู่ที่โลละ ยี่สิบหก บาทเกือบ ยี่สิบเจ็ด บาท

หกสอง เพราะตอนปี หกสอง เนี่ยอยู่ที่โลละประมาณ สี่สิบเอ็ด บาท
อันนี้เป็นข้อมูลจากกลุ่มพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก
ของกองนโยบายการสร้างความเข้มแข็งทางการค้า
ที่สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า